คุณผู้ชมคะจริงแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ทางกองทัพได้มีการจัดตั้งศูนย์ปรองดองและสมานฉันท์ขึ้นนะคะ สองถึงสาม
ปีได้แล้วค่ะก็มีการจัดกิจกรรมในชุมชนต่างๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่ากิจกรรมเขาทำอะไรกันบ้างแล้ว

นี่เป็นบอร์ดแสดงความเห็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านใน สิบเอ็ด ตำบลของจังหวัดกาญจนบุรี
ที่เข้าร่วมกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งสู่การปฏิรูป
หนึ่งในกิจกรรมที่ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป
ความเห็นจากประชาชนทั่วประเทศมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง ในครั้งนี้ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านมีความเห็นถึงแนวทางที่จะปฏิรูปการเลือกตั้งในอนาคตสอดคล้องกันว่าผู้สมัครที่มีคดีความควรถูกเว้นวรรคทางการเมือง
ขณะเดียวกันก็อยากเห็นข้าราชการทำหน้าที่ประสานประโยชน์
ให้กับคนในพื้นที่มากกว่าที่เป็นอยู่
องค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นองค์กรที่

ชี้ชะตาความเป็นความตายของบ้านเมืองได้

เพราะว่าท่านจะต้องอยู่กับประชาชน
ท่านทำไงให้ประชาชนของท่านอยู่ดีมีสุข
อยู่ดียังไงเขาอยู่ดีกินดี

ท่านท่านต้องเป็นผู้นำยุคใหม่ที่จะนำ
พาประชาชนของท่านในความรับผิดชอบของท่าน
ให้เขาอยู่ดี ให้เขามีสุขนะครับ
เช่นเดียวกับกิจกรรมอาสาสมัครรักประเทศไทยด้วยทุนปัญญาไทย

จำนวนหนึ่งร้อยคนเข้าอบรมสร้างจิตสำนึกความรักชาติ
กิจกรรมนี้วิทยากรได้ให้นักศึกษาวิชาทหาร
เข้าฐานต้นความคิด เก้า ฐาน เช่น ค้นหาทุนคนไทยในแต่ละบุคคล
โดยให้อาสาสมัครค้นหาแบบปฏิบัติต้นทุนทางปัญญาไทย
สร้างดอกไม้ของตัวเองมาหนึ่งดอก
และฐานล้อมรวมที่ให้แบ่งเป็นกลุ่มแล้วนำเสนอผลงานจากการเรียนรู้พระบรมราโชวาท
หรือพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่เป็นต้นแบบทางความคิดด้านความมั่นคง
มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยให้เวลานำเสนอกลุ่มละ ห้า นาที พร้อมเปิดเพจ เฟซบุ๊ก อาสาสมัครรักประเทศไทย
เพื่อให้นักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรม ได้แสดงความเห็นส่วนตัว พร้อมนำภาพที่ตัวเองทำความดี โพสต์ลงในเพจกลุ่ม
ใช้พลังโซเชียลเชิญชวนเพื่อนๆ หรือคนที่รู้จัก โพสต์ภาพและข้อความการทำความดีลงในเพจกลุ่มนี้ด้วย
โดยเขาได้โพสต์ความเห็นลงในเพจกลุ่มที่ความรู้สึกอยากพัฒนาประเทศและสังคมจนได้รับคะแนนชนะเลิศของผู้ที่ร่วมอบรมในครั้งนี้
คือผมไม่รู้ว่าผมมาเข้าค่ายครั้งนี้ผมมาด้วยอะไร
แต่ว่าพอมาปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าค่ายเป็นค่ายที่ทำให้ผมยิ้มมากที่สุด
ผมเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าคำว่าอบรมพี่คำว่าอบรมคำว่าโครงการอะไรนะครับ
มันเป็นโครงการที่น่าเบื่อก็คือต้องนั่งฟังต้องไปอะไร
แต่ว่าพอมาค่ายนี้ลบทุกสิ่งทุกอย่างในหัวผมไปหมดเลย
แล้วก็ค่ายนี้ครับมันไม่ได้สอนไม่ได้ให้ปลาผมมากิน
แต่ว่าให้เบ็ดผมมาตกปลาสอนวิธีการตกปลาให้กับผม
ก็อยากจะขอบคุณค่ายนี้ครับที่ทำให้ผมพัฒนาตัวเอง
แล้วก็ทำให้ผมอยากจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือตัวอย่างของกิจกรรมที่ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป
ตระเวนจัดเวทีรับฟังความเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วนไปแล้วนับหมื่นครั้ง
เพื่อปูทางให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปรองดองที่รัฐบาลได้ตั้งความหวังไว้
ไพศาล เสาเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน